แล้วล่าสุดเมื่อเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา
ไปเลยค่ะที่สนโคครามเขตบึงกลุ่มกรุงเทพมหานครนี่แหละ
แล้วก่อนที่จะขึ้นไปแจ้งความในสอนอเนี่ยนะคะ
เป๊กก็เลยได้มีการเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนด้วย
พี่เป๊กเนี่ยมาที่สถานีตำรวจวันนี้นะ
เพื่อจะมาแจ้งความเอาผิดแล้วก็มีการปรึกษากับเจ้าหน้าที่ด้วยว่า
เขาจะเอาผิดกับผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊คที่ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงแบบนี้
จะเอาผิดด้วยวิธีการไหนได้บ้างเรื่องอะไรได้บ้าง
โดยยืนยันเลยนะคะว่าพี่เป๊กไม่ได้รู้จักกับผู้ชายคนดังกล่าว
แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าเลยและไม่รู้จักภรรยาของบุคคลดังกล่าวเลย
เพราะว่าคนนั้นเนี่ยเขาพาดพิงว่าพี่เป๊กเนี่ยไปมีความสัมพันธ์ยุ่งเกี่ยวกับภรรยาของเขา
ซึ่งพี่เป๊กยืนยันว่าไม่รู้จักเลยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ตอนแรกก็ไม่ได้อะไรหรอกนะแต่ที่ต้องออกมาพูดแล้วก็ออกมาแจ้งความเนี่ย
เพราะว่าบุคคลดังกล่าวมีการพาดพิงถึงบุคคลอื่นอย่างเช่นพี่หม่ำจกมกอย่างนี้
ซึ่งก็เกรงว่าตัวพี่หม่ำเองก็จะได้รับความเสียหายด้วย
ก็เลยต้องออกมาตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแล้วพี่เป๊กก็พูดถึงว่าแบบ
คือตัวลูกเขาน้องลียาก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นโซเชียลใช่ไหม

เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าลูกหรือว่าเพื่อนเนี่ยมาเห็นข้อความที่คนอื่นมาใส่ร้ายพ่อเนี่ย
มันจะรู้สึกไม่ดีแล้วส่งผลกระทบต่อลูกต่อครอบครัวเขา

เพราะตอนแรกพี่เป๊กบอกว่าที่เห็นข้อความก็โกรธ
แต่พอไปดูในไลฟ์เขาแต่ละอัน